เกมที่สนามโรงยิมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ชั้น สิบสอง ร่มเกล้านะครับ เกมระหว่างมอเกษมบัณฑิต ทีมอันดับสี่เจอกับบางกอกซิตี้ทีมอันดับห้าครับ ชุดส้มเจ้าบ้านนะครับเกษมบัณฑิต ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อกร
อนันตชัยปราบวงศานะครับหลุดมาจิ้มยังไม่ผ่านกวินแซ่หลกแต่
จังหวะนี้โดนใบแดงโดยตรงครับ
ถูกมองว่าไปทำฟาวล์ อนันตชัยปราบวงศาครับ

บอลมาเข้าทางจังหวะนี้ยิงโอ้เรียบร้อยเลยครับ ล่อเป้าเลยครับ
จังหวะจบสกอร์ของทางเบญจรงค์พันธ์พบ นาที ยี่สิบสอง ครับ หนึ่งต่อศูนย์
ได้เฮเลยครับลูกทีมของสวัสดิ์ปานสมุทร ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในระดับฟุตซอลมหาวิทยาลัยนะครับ
ก้าวมาเล่นในลีกอาชีพได้ บางกอกซิตี้ก็มีโอกาสครับ
ยิงของธนพลมณีเพชรแต่ยังไม่ผ่านณัฐพลนุชรังครับ
จิ้มฉีดยาเน้นเลยครับโดยความเร็วของนัทพงศ์
ชนเสาก็ยังตามมาคว้าไว้ได้ หัวต้อมครับจิรวัฒน์หอมกลิ่นสั่งการลูกทีม
เป็นงานหนักนะครับแอคชั่นที่ลุ้นออกมาแต่ละครั้งเนี่ย
กว่าจะได้ประตูก็เหนื่อยนะครับแจ็คสันซานโตได้ยิงลูกนี้ก็ยังไม่ดีพอ
จะเป็นประตูอีกครับ เดอวัยสามสิบเก้ายังแจ๋ว
แต่ว่าวันนี้ยังแผลงฤทธิ์ไม่ออก มาอีกครั้งครับแจ็คสัน
เจอรุมหมุนกลับมาได้จังหวะแต่งเข้าในแล้วยิงลูกนี้
ตรงตัวของรัฐพลนุชรังครับ จังหวะให้และสุดท้ายเนี่ย
ปิดที่ธนาทิพย์แสงสังนะครับดึงเข้ากลาง สมาธิในเกมยังดีอยู่ครับ
ขามอีกครั้งหนึ่งใช้ประโยชน์จากแจ็คสันโอ้ย
ยิงลูกนี้ของโตต้าก็ยังไม่ได้อีกครับ ตัวหลังชาวบราซิลนะครับ
เติมขึ้นมาธนาทิพย์ปั่นชนเสาโอ้เอาอีกแล้วครับ
ซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ โอกาสไม่ใช่ไม่มีนะครับ

พลิกหมุนมาเจอเตะครับร่วงลงไป

วันนี้เข้ากันถึงลูกถึงคนแต่ก็สู้กันด้วยแท็กติกจริงๆครับ
ธนากูลเปลี่ยนมาปรัชญาศรีมันตะยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
ตีเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่สาม
โอ้ปัดไม่พ้นนะครับ ณัฐพงศ์
แต่ว่าจังหวะสวนกลับขึ้นมานะครับประภาสให้ไปกฤษฎาพร
ยิงติดแล้วสามเรียบร้อยเลยครับประภาสเพ็ญสวัสดิ์
ทำให้เกษมบัณฑิตนั้นเก็บสามแต้ม หลังจากนั้นก็มีจังหวะชนหนักๆ
แบบนี้ให้ดูกันหน่อยครับโตต้ากับทางอนันตชัยนะครับ
โอ้โหร่วงเลยครับ สามคะแนนของเจ้าบ้านครับ
เกษมบัณฑิต เกาะหัวตาราง กลายเป็นทีมม้ามืดที่น่าจับตามองในซีซั่นนี้ไปแล้วครับ